คุณผู้ชมพูดถึงตัวตึงวงการบันเทิงของเราตอนนี้
ต้องนึกถึงคุณแจ๊ดชวนชื่นค่ะ
ล่าสุดนะคะมารับบทนักแสดงท่านหนึ่งแล้วค่ะ
สร้างวีรกรรมอีกแล้ว กับพี่พชร์ อานนท์เรื่องมันเป็น แบบนี้ อะไรอีกอะ เอ อ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะคุณผู้ชมอย่างที่ทราบกันนะคะ
ตอนนี้คุณแจ๊ดเนี่ยเขาก็กำลังสลัดภาพนักร้องนะคะจากแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กค่ะ
มารับบทเป็นนักแสดงท่านหนึ่งนะคะกับผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องใหม่
นั่นก็คือเสือแผ่นหนึ่ง

ก็ถูกของเขานะเสือเพ่นก็คือ Tiger Running
คุณผู้ชมแจ๊ดมารับบทเป็นอดีตช่างศักดิ์ลายเสือเพ่นที่ชอบมีเรื่อง

แต่สุดท้ายก็ผันตัวมาเป็นคุณครูสอนเด็กมัธยม
นี่น่าดูนะเสือเพ่นหนึ่งค่ะ

ซึ่งผลงานเรื่องนี้ยังรับประกันความฮาจากฝีมือคู่จากภูมิกับคู่บุญละกัน
จากหลวงพี่แจ๊ส ห้าจี นั่นก็คือพี่พชร์อานนท์

แต่ล่าสุดดูเหมือนจะเกิดเรื่องราวในกองแล้วคุณผู้ชม
เมื่อพี่โพสต์ปล่อยคลิปความในใจ
แจ๊ดบอกผ่านกับนิกกี้ณชัดที่ร่วมแสดงหนังเรื่องนี้ด้วยกัน
อาสาเป็นพิธีกรสัมภาษณ์ความรู้สึกที่ส่งให้พี่โพชนะคะ
ด้วยการเปิดโอกาสให้แจ๊ดได้เล่าความรู้สึกจากก้นบึ้งหัวใจ

ไปฟังดูสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นคะ

นั่งด้วยนะพี่ เป็นไงเหนื่อยไหมวันนี้ ไม่เหนื่อยหรอก สนุกไหมหนังพจน์อานนท์อะ ให้พูดเรื่องจริงมาล่ะพูดเรื่องจริงมาล่ะ ชอบไหม

พจน์อานนท์อะ หกโมงเช้า แล้วเขา

พี่พศถ่ายรูปคู่พี่แจ๊ดลงไอจีหน่อย เดี๋ยวนะตากล้องคือพี่พศ พี่พศนั่งฟังตั้งนานอะ
แต่ว่านุ่มแจ๊ดเขาก็เผยความรู้สึกมาแบบว่าไม่มียั้งค่ะ
ไหนจะเรื่องนัดกองนะชอบประโยคเด็ดมากเลย
ฉันมื้อเช้าเนี่ยก็เช้ามากนะ
ก่อนพระจะแกะแกงมื้อเช้ามันเช้า
ชอบคำนี้มากนะคะเรียกว่าโอ้โหเป็นไวรัลไปเลยค่ะ
แต่ว่าที่จี๊ดไปถึงใจพี่โพชไม่รู้ตอนถ่ายแอบจุกอยู่หรือเปล่า
ก็คงเป็นความรู้สึกของการมารับบทมารับหนังของพี่พศเรื่องนี้แหละค่ะ

ออกตัวว่าเข็ดแต่ว่าจริงไม่เข็ดหรอก
เพราะอะไรรู้ไหมคู่บุญเล่นหนังเรื่องไหนก็ปังตลอดของพี่พศน่ะ

รายได้ทะลุหลายร้อยล้านไปแล้วนะคะดังมาก
ครั้งนี้ก็ต้องรอดูผลงานนะคะว่าตัวตึงหมายเลขหนึ่งของวงการหนัง
มาเจอกับพี่โพชอานนท์ที่หน้าใหม่หลายรอบแล้ว

ถูกต้องจะโกยรายได้ขนาดไหนนะคะ
เชื่อว่าแจ๊ดคงจะหนีพี่โพสต์ไปไหนไม่รอดหรอกค่ะ
จีบมาเล่นหนังโกยเงินไปยาวปังขนาดนี้

ใดฉันตกใจมีหมอปลาด้วยเหรอเรื่องนี้

เขารวบรวมตัวตึงแบบทั้งวงการมาเลยอะ

อีกสักตึงอยากให้พี่พศเอาพี่

พี่หนุ่ม คู่กับแจ๊กกะลีน อุ้ยเหรอคิวไม่
โอ้โหเต็มที่มากนะคะ

เสือแผ่นหนึ่งหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษว่า
จะเอาอะไรไปเถียงเขาล่ะ